คุณนึกภาพนะวันอาทิตย์สิบเอ็ดโมงครึ่ง

การปฏิบัติการในการควบคุมเพลิงก็ยากลำบาก

กว่าจะสามารถควบคุมได้เจ้าหน้าที่เขา
ก็ต้องเร่งฉีดน้ำควบคุมไฟ

ซึ่งใช้เป็นที่พักอาศัยแล้วก็โกดังเก็บของในซอยมังกร

ถึงจะสามารถควบคุมไฟให้เหลือแต่กลุ่มควันได้

ตึกถัดไปเป็นโกดังเก็บพลุค่ะ
ต้องฉีดน้ำเลี้ยงตลอดเลยแหละ

มีกลุ่มควันยังลอยคลุ้งอยู่ที่ชั้นห้า

โกดังเก็บสินค้าประเภทของเล่น

จริงก็ตั้งแต่ชั้นหนึ่งไปจนถึงชั้นห้าเลยล่ะค่ะ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้หนึ่งรายด้วย

ล่าสุดเจ้าหน้าที่นำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลกลางอาการปลอดภัยแล้ว

เขาบอกว่ามันน่าจะเกิดขึ้นที่ชั้นหนึ่งหรือชั้นสองนี่แหละ

ส่วนชั้นสามถึงชั้นห้านั้นเป็นที่เก็บสินค้าประเภทของเล่น
เจ้าของก็คือนางฉันทนาวุฒิธนากุล

คนที่อยู่คือนายมงคลวุฒิธนากุลลูก

ที่ได้รับบาดเจ็บถูกไฟไหม้ที่แผ่นหลัง
เขาบอกว่าเขาได้กลิ่นเหม็นไหม้มาจากชั้นสองค่ะ นางขจีรัตน์เจนาคมผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์บอกว่า
ซอยนี้มันเป็นซอยแคบหลายคนที่เคยไปก็จะรู้จักกันดีนะคะ

กว้างขวางอะไรมากมายนักกับการที่ต้องรับมือกับเหตุแบบนี้
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยทำงานค่อนข้างยาก
เบื้องต้นก็นำสังกษีที่ติดกับอาคารออกแล้วแล้วก็ฉีดน้ำดับไฟระบายควัน
แล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยนั่นแหละค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่จากสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร
แล้วก็เจ้าหน้าที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเตรียมที่จะเข้าตรวจสอบโครงสร้างแล้วนะคะ
เพราะว่าเห็นบอกว่าตึกร้าวด้วย
แต่ยังไม่สามารถสรุปได้ว่ามันร้าวจากความเก่าแก่ของตึกอยู่แล้วหรือว่าร้าวเพราะว่าเหตุไฟไหม้
ใช่ตึกแถวที่นี่เก่ามากแล้วอยู่คู่เยาวราชกันมานานด้วยแล้วก็แบบตึกติดติดกันเยอะนะครับ